มีหนุ่มทหารเกณฑ์คนหนึ่งก็คิดสั้นนะครับกระโดดสะพานภูมิพลฆ่าตัวตาย
นาทีก่อน มีคนแจ้งไปนะครับว่าพบผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์
จอดกลางสะพานภูมิพลหนึ่งข้ามขอบทางไปยืนที่ขอบสะพาน เกรงว่าจะเกิดเหตุ
เกิดขึ้นเขาก็แจ้งไปทางจอสอร้อยจอสอร้อยประสานเจ้าหน้าที่
สายตรวจเขาก็มานะครับ แล้วก็มีเพื่อนมาช่วยเกลี้ยกล่อม
ก็ยอมกลับบ้านมาแล้วนะสิบเอ็ดโมงห้าสิบวันนี้นะ
แต่ปรากฏว่าที่ว่ายอมขี่จักรยานยนต์กลับบ้านไปแล้วเนี่ย
บ่ายโมง เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนกระโดดลงมาจากสะพานภูมิพล
ตกลงไปกระแทกรถยนต์บาดเจ็บสาหัสก่อนจะเสียชีวิต อืม
พอตรวจสอบไปตรวจสอบมาอ้าว คนเมื่อสิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนั่นแหละ
ค่ะที่ขี่จักรยานมาจอดอ่าจักรยานยนต์มาจอดแล้วก็จะกระโดดแล้ว
เกลี้ยกล่อมให้กลับไปได้ กลับมาอีกรอบหนึ่งฮะ
พยายามฆ่าตัวตายสองรอบวันนี้ครับแล้วสุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตจนได้นะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับ อยู่ในท้องที่สพบางสนบางโพงพางนะครับ
มีผู้ที่กระโดดลงมาจากสะพานภูมิพลหนึ่งนะฮะ
ก็มาเสียชีวิตในจุดบนถนนวงแหวนอุตสาหกรรมนะครับตรวจสอบชื่อก็คือนายณัฐวุฒิเกตจังหารอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
มีรถยนต์นิสสันสีขาวหลังคาเนี่ยมีรอยยุบนะฮะรถยนต์อยู่ข้างล่างของสะพานจุดที่กระโดดลงมา
เพราะว่านายนัทธวุฒิร่างเนี่ยตกกระแทกนะครับแล้วก็กระเด็นลงไปยังทางเท้าบริเวณด้านบนสะพาน
อ่ากระเด็นไปที่ทางเท้าส่วนที่บนสะพานนี่ครับ
มีจักรยานยนต์ยามาฮ่าของผู้ตายจอดอยู่ เพื่อนของผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตาย
กระโดดสะพานลงมาเพื่อฆ่าตัวตายแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ไปห้ามปรามปลอบใจ
พาไปส่งกลับบ้าน เพราะว่าบ้านก็อยู่แถวนี้นี่แหละ ส่วนตัวเพื่อนเนี่ย
ก็เห็นว่าเพื่อนก็เดินเข้าบ้านไปแล้วนะครับ แล้วก็เห็นว่าก็ขี่จักรยานยนต์ออกมาอีกนะ
ค่ะ ก็เลยรีบตามนะครับแต่ก็ไม่ทันฮะรอบสองเนี่ยไม่ทันนะครับ
กระโดดลงไปก่อนนะครับ คือเพื่อนบอกว่าก็รู้มาตลอดนะว่านายนัทธวุฒิเนี่ย
มีความเครียดในหลายเรื่องทั้งเรื่องครอบครัวแล้วก็ปัญหาส่วนตัว
พยายามฆ่าตัวตายมาหลายครั้งแล้วนะไม่ใช่แค่วันนี้แต่สุดท้ายแล้ววันนี้ก็

เขาเครียดเรื่องอะไรอะ ครอบครัวอะไรหลาย ๆ อย่างครับ เมื่อเช้าตอนไปห้ามเขาเนี่ยเขา ทำไมก็ถึงตัดสินใจไม่ไม่โดดหรือว่าเราไปห้ามเขา ไปห้ามเขาแล้วเขาคนก็อารมณ์ดีแล้วครับ แต่เขาขี่ลงมาผมก็ขี่ตามถูกเขาก็มองมองอยู่ คือเขากล่าวว่าโดดตรงไหนคือตายเขาโดดนั้น เขามองคือบนบนอยู่ แล้วมารู้เขามาโดดครั้งที่สอง ก็ผมขี่ตามผมก็ออกจากบ้านเลยผมไปส่งเขาที่บ้าน แต่เขาขี่ออกไป ครับ
ประมาณก็ขึ้นไป คือเขาโดดปุ๊บประมาณเกือบร้อยเมตร แล้วยังไงก็ไม่ทันอยู่แล้ว
ส่วนแม่ของผู้ตายนะคะนางทองยศรัตนทิพย์อายุห้าสิบห้าปี
ก็บอกว่าลูกชายเป็นทหารเกณฑ์มาแล้วปีหนึ่งค่ะแล้วก็กลับมาอยู่บ้านได้ประมาณสองเดือนกว่า
ช่วยแม่ขายอาหารตามสั่งแล้วก็ไม่ยอมกลับเข้ากรมกองอีกเลย
แม่ก็ถามนะคะว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าลูกก็ปฏิเสธ
ไม่ยอมบอกอะไรแต่ว่ามีอาการเครียดผิดสังเกตก็ได้แค่ปลอบลูกอะค่ะ
อย่าคิดมาก แต่ลูกกลับมาฆ่าตัวตาย ทั้งทั้งที่ก็มีครอบครัวแต่ก็เลิกรากันไปนะคะ
แล้วก็มีลูกด้วยนะคะมีลูกยังเล็กอยู่เลยอะ คุณแม่เมื่อเช้าน้องเขากระโดดรอบนึงจะมากระโดดรอบนึงแล้วคุณแม่ได้รู้ไหม ไม่รู้ค่ะเขาก็มาส่งแม่
ไม่ได้พูดอะไร ก็มีแต่บอกว่าบอม เดี๋ยวเข้าไปนี่หนูไปกินข้าวนะกินข้าวแล้วก็นอนนอนพักดูหนูไม่ปกติแล้วนะเหมือนคนแบบเครียดคิดมากอะไรอย่างเงี้ยพูดอะไรแบบสมองเบลอๆอย่างเงี้ย